ล่าสุดนะคะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากเพจทีมหมูป่าอาคาเดมี่
มีการโพสต์ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือ

หลังจากที่หยุดซ้อมไป สิบแปด วัน

ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวง ยี่สิบสอง วัน
วันนี้เป็นวันแรกที่หมูป่าอาคาเดมี่

สำหรับทีมหมูป่าอาคาเดมี่เขามีหลายคนนะคะ

น้องนักเตะทุกคนสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ฝากบอกไปถึงเพื่อนที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
บอกว่าขอให้หายไวจะได้กลับมาซ้อมกันเหมือนเดิมนะ
อกจากนี้ทุกคนเป็นห่วงความรู้สึกของโค้ชเอกด้วยนะคะ
โดยเพจทีมหมูป่าเขาโพสต์ข้อความแบบนี้
เป็นข้อความลักษณะการให้กำลังใจโค้ชเอก
บอกว่าอดีตควรทิ้งมันไว้

อยากมีความหวังอย่าโทษตัวเอง
และมีคลิปทำขึ้นมาส่งกำลังใจให้โค้ชเอกด้วยนะคะ

เธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้อง
มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป ในโลกใบนี้ ใช่ไหม
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา
เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย
โลกใบนี้
ทุกทุกคนก็เคยร้องไห้
ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที ว่าถ้าคนนี้ยังสู้ ไหว นี่เป็น

ว่าเธอการที่ยังร้องควร
ระหว่างโค้ชเอกกับเด็กในทีม
ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลของคนสนิทของโค้ชเอก
หลายคนที่บอกว่าทั้งชีวิตของโค้ชเอกนอกจากคุณย่าแล้ว

ดูแล้วก็คือมีความผูกพันกันมากทีเดียว